ส่วนนุ่มฮอตอีกหนึ่งหนุ่มหนุ่มคนนี้ตอนนี้ฮอต
ทำอะไรก็ดูดีดูดีไปหมดเลย

น้องนายเนี่ยเขามีโอกาสได้ร่วมไปชมแฟชั่นโชว์ที่มิลาน

ไปที่ประเทศอิตาลีเลยนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าเป็นประสบการณ์ใหม่ที่แหมแสนจะคุ้มค่าจริง
ริง ใช่ใครก็อยากไปนะถึงแม้ว่าจะมีเวลาน้อยนะเพราะว่าอยู่ที่นั่นเพียงสามวันเท่านั้น เราก็อยากไปนะ
แต่ว่าก็ได้กระทบไหล่ดาราชื่อดังฝั่งฮอลลีวูดแบบนี้
อย่างที่ เราเห็นภาพกันเยอะแยะมากมาย อ้อ
ซึ่งน้องนายเนี่ยในฐานะนักแสดงไทยนะเขาบอกว่ารู้สึกภูมิใจมาก
ที่พวกเขารู้จักความเป็นไทยแล้วก็รู้จักประเทศไทยจ้ะ
เราเจอวิวพอเตอร์ครับผมแล้วก็มี มิสเตอร์มีนาที่เล่นอลาดิน
ผมประทับใจทุกท่านมากเลยครับเพราะเขารู้จักประเทศไทยดีครับ
แล้วก็ บุคลิกเขาน่ารักมากเลยเราบอกเลยว่าเราประทับใจเขา
ส่วนวิวพอเตอร์นี่ก็เป็นนักแสดงฮอลลีวูดที่ทุกคนน่าจะเห็นตั้งแต่ตอนเขาเด็ก
เราได้ไปดูแฟชั่นที่เป็นแบบระดับระดับถือว่าระดับโลกเลยนะฮะซึ่ง มันมันเจ๋งมาก
มันเป็นความภาคภูมิใจจริงนะคุณนะในฐานะของคนไทยนะคะ
ส่วนที่ล่าสุดเนี่ยน้องนายเขาได้ไปร่วมโครงการเก้าคนละเก้าไปวิ่งกับพี่ตูนเนี่ยที่ภาคอีสานเนี่ยนะคะ
น้องนายเขาบอกว่าโอ้โหอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจมาก
แล้วก็แพลนไว้ว่าอยากจะไปร่วมวิ่งให้ครบทุกภาคเลยล่ะค่ะ
ก็ใช้เวลาบินโดยรวมประมาณ สิบแปด เกือบ ยี่สิบ ชั่วโมงเนี้ยครับเพื่อกลับมาวิ่งกับพี่ตูน
พี่ตุลโทรมาชวนผมเองกับมือเลยครับเขาเป็นคนที่เห็นแก่ผู้อื่นมากกว่าตัวเองไม่
ไม่ได้หวังผลประโยชน์อะไรทั้งนั้นสิ่งที่เขาทำคือเขามีแต่ใจจิตใจที่เป็นจะผู้ให้อย่างเดียว
ผมตั้งใจจะไปวิ่งให้ได้ทุกภาคเลยครับถ้ามีโอกาสหรือว่ามีคิวที่เหมาะสม
โอ้โหน้องนายค่ะหน้าตาน้องหล่อแล้วเนี่ยหัวใจน้องยังหล่อมากอีกด้วยค่ะ
โดนใจจริงนะคะเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้หน้าตาดีไม่พอนะต้องจิตใจดีด้วย
แบบหล่อมาจากข้างในจริงก็เป็นกำลังใจให้ทั้งพี่ตูนแล้วก็น้องนายนะ
สำหรับแบบกิจกรรมเก้าคนละเก้าที่จัดขึ้นทุกภาคนะคะ
เดี๋ยวก็ติดตามข่าวคราวกันต่อไปเพราะว่ายังจัดต่อเนื่องกันไปยาวจ้ะ ใช่ค่ะ